คือจะบอกว่าไม่ใช่วันเกิดพี่เปิ้ลไม่ใช่วันเกิดพวกเราแต่อยากร้องเนี่ยเมื่อวาน

ส่องมาในโลกโซเชียลของพี่เปิ้ล
เห็นแบบครอบครัวสุขสรรค์น้องก็ดีใจ
คุณพ่อเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อวานนี้วันเกิดลูกใช่ไหม
ครบรอบหนึ่งปีของออกูธ

เดี๋ยวหาว่าเหินลูกคือไม่ครบหนึ่งปีธรรมดา นี่แหละ หนึ่งขวบแล้ว

อยู่กันเอ่อเปิ้ลออกัสออกัสออกูด

ก็ซื้อไอติมมาแล้วก็เป่าเค้ก
เออพอจะเป่าเค้กปุ๊บพี่สองออกมาเป่าแทน

นั่นคือวันแรกฮะ

ตอบว่าหึ

เล่าให้ฟังหน่อยพี่ กัดลูกโป่งเหรอ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากก็คือเนี่ยอยู่วันเกิดไม่ทำอะไร

งั้นพี่เปิ้ลอัปเดตอาการน้องออกูธหน่อยหลายคน

ก็ตอนนี้น่าจะอีกเดือนสองเดือนเนี่ยคุณหมอก็นัดผ่าตัดแล้ว
ก็ปิดตาไว้แล้วก็พยายามรักษาอยู่ค่ะ
เดี๋ยวผ่าตัดแล้วเดี๋ยวจะบอก
เพราะว่าน่าจะผ่าตัดพร้อมกับอที่สี่คลอดพอดีเนาะ

อีกสองเดือน เราต้องไปสวดจริงถึงห้องคลอดด้วยไหม
ครอนุญาต ใครอนุญาตถามหน่อย
เอาล่ะนั้นถ้ายังไงก็ตามนะคะป้าตองและป้าเชอรี่นะคะ

ให้น้องออกูธมีสุขภาพแข็งแรง
เป็นเด็กน่ารักสดใสแบบนี้ตลอดไป
ขอบคุณครับมีกันเองเร็วๆนะ ขอบคุณค่ะ